เป็นเรื่องของแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้าออนไลน์
เขาเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับทางด้านสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

โทรศัพท์มาวีดีโอคอลมา
เหมือนกับจะขอดูอวัยวะเพศ
แล้วพอเธอปฏิเสธมีการบอกด้วยนะ

พอส่งรูปมาให้แล้วเดี๋ยวจะให้เงินรูปละพัน
อันนี้เป็นช็อตที่
หลังจากที่ได้คุยกันรอบที่สองนะ

ตอนแรกผู้หญิงคิดว่าแบบพระมาจีบ
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเธอขายของออนไลน์นะคุณ
แล้วเธอก็จะโพสต์เบอร์โทรศัพท์ของเธอไว้
ทีนี้เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมตอนนั้นกำลังกินข้าวกับแฟนอยู่

พอโทรมาเสร็จแล้วปลายสายบอกว่า
ชื่อกายคุยได้ไหมจีบได้ไหม
เธอก็ถามกลับว่านี่ใครหลังจากนั้นก็ตัดสายไป
แล้วหลัง จากนั้นก็กลายมาเป็น คลิปนี้ปกติมันจะมีเบอร์โทรด้วย

เพราะว่าตอนนั้นเธอก็ไม่รู้หรอกว่ากำลังคุยอยู่กับพระ
เพราะว่าตลอดการคุยเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็ชวนคุย

ใช่แล้วพยายามจะเลื่อนกล้องมาต่ำ

ทีแรกบอกว่าขอดูอวัยวะเพศของเธอหน่อย
เธอก็ตกใจว่าทำไมเป็นแบบนี้
แล้วมีการเลื่อนกล้องลงมาต่ำค่ะ
ให้เห็นอวัยวะเพศของทางฝั่งผู้ชาย
ทีนี้เธอก็ตัดสายไปหลายรอบเลยนะ
แล้วฝ่ายชายก็มีวีดีโอคอลโทรมาอีก

เดี๋ยวจะโอนเงินไปให้แลกกับรูป
รูปโป๊ะส่งมารูปละ หนึ่งพัน บาท
แม่ค้าก็แบบรับไม่ได้ตอนนั้นตกใจมากเลยค่ะ

ว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าแบบเป็นพระหรือยังไง

แต่ก็เห็นสีผ้าสีส้มแล้ว

เหมือนจีวรแล้วก็กุฏิ

แคปรูปไว้อัดเป็นวีดีโอเก็บเอาไว้เลย
ซึ่งทางฝ่ายแม่ค้าก็ถามไปนะ
ว่าเนี่ยเป็นพระใช่ไหมอยู่ที่วัดไหน
ซึ่งทางด้านผู้ชายที่อยู่ในในคลิปเนี่ยนะคะ
บอกว่าอยู่ที่วัดหนึ่งที่ตำบลเนินมะปราง
อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
แล้วพระรูปนี้เขาบอกว่าโทรมาแบบมาตื้อ
ไม่ต่ำกว่าสิบรอบในคืนนั้นนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงผู้เสียหายแม่ค้าออนไลน์
ที่ชื่อว่านางสาวลี่นามสมมุติหน่อยนะคะ

เขาก็โทรวีดีโอคอลมา
แล้วก็บอกว่า ให้ ส่งรูปอวัยวะให้เขา

หนูบอกไม่ส่งและไม่โชว์
เขาก็เลยโชว์ของเขาให้หนูดูค่ะ อ๋อ
แล้วพอจะเปิดเผยได้ไหม อยู่ที่ไหนครับ
เขาบอกว่าอยู่วัดศรีมงคล

แล้วทำไมพระถึงมีเบอร์โทรศัพท์ของเธอ

คือเธอเป็นแม่ค้าขายกางเกงยีนส์ออนไลน์
แล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์โพสต์อยู่แล้ว
แน่นอนว่าเบอร์โทรศัพท์คงไปเอามาจากหน้า เฟซบุ๊ก ของเธอ
นี่แหละค่ะ เพราะว่าหน้า เฟซบุ๊ก ของเธอก็ตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วย
แล้วทีนี้ค่ะเราก็ต้องไปสอบถามเรื่องนี้
กับทางตำรวจถามเรื่องคดีหน่อยนะคะ
ซึ่งทางด้านร้อยตำรวจเอกกัมพลจำปาศรี
รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองนครปฐม

ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าพระน่ะเป็นพระสงฆ์จริง

บวชเป็นพระสงฆ์อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลก ครับ
ก็คือที่วัดศรีมงคลเนี่ยนะคะ
ทีนี้ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
มีการประสานติดต่อไปยังวัดแล้ว
แล้วก็ทราบว่าพระกายถูกจับศึกไปเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่ผู้เสียหายไปร้อง
แล้วก็เอาหลักฐานไปแสดงที่สำนักพุทธศาสนา

ซึ่งทางคณะสงฆ์ก็ได้แจ้งให้ทางวัดจับศึก
ตอนนี้ตำรวจบอกว่านายกาย

กระทำการต่อผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อนรำคาญ
อันมีลักษณะส่อไปในทางที่จะล่วงเกินทางเพศ

แล้วก็มีการออกหมายเรียกให้มาสอบปากคำ
ถ้าไม่มาเดี๋ยวออกหมายจับต่อไปนะคะครับ